วันนี้สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีมีหลายเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมนะคะ
มีเรื่องที่น่าสนใจเรื่องของการปรับเพดานเงินเดือน
ข้าราชการทหารและตำรวจนะคะ
มีการปรับเพื่อให้ใกล้เคียงกับข้าราชการพลเรือนที่มีการปรับขึ้นไปก่อนหน้านี้
จากนี้วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีตอบคำถามสื่อสี่คำถาม
กลับมารูปแบบเดิมที่ได้มีการจัดระเบียบกันเอาไว้นะคะ
ต้องบอกชื่อนามสกุลบอกสังกัดกันด้วย
นายกรัฐมนตรีตอบในเรื่องไหนอย่างไรบ้างไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
คือแอร์พอร์ตลิงก์ไอ้เส้นนี้มีปัญหามานานแล้วล่ะ นะ
ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องจำนวนขบวนรถต่าง
ซึ่งเขาไม่ได้เกิดมาสมัยรัฐบาลผมนะ
ก็มันไม่ได้มีการเตรียมการไว้ในเรื่องของระบบต่างๆ
ที่ทดแทนจำนวนรถอะไรต่างๆมันไม่สนใจกันมาเลยนะ
เมื่อวานนี้จริงแล้วมันก็เกิดเหตุผลจากระบบไฟฟ้ามันมีปัญหา
อันนี้ดันระบบไฟฟ้าสำรองมันเสียด้วย

ผมก็ให้ไปดูแล้วปรากฏว่า มันเสียมาตั้งหลายเดือนแล้ว
ทำไมไม่ซ่อมกันกำลังสอบสวนอยู่นะ
ถ้าทุกคนนะทำงานตามหน้าที่ของตัวเองเอาใจใส่นะมันก็จบ
ถ้าไม่เอาใจใส่มันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนั่นแหละนะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากจะบอกว่า มันไม่ใช่ใครจะต้องไปแถลงตรงนู้นตรงนี้หรอก
ก็รัฐมนตรีคมนาคมเขาก็จะให้รัฐมนตรีช่วยไปชี้แจง
ใครอยู่ใกล้ก็ไปก่อนก็แค่นั้นเอง
อันนี้คนที่ไปช้าก็ต้องไปหาว่าทำไมไปช้า
เพราะเป็นหน้าที่จริงๆแล้วระดับนโยบายคือผมคือรัฐมนตรี

เพราะฉะนั้นก็ต้องไปลงโทษผู้ปฏิบัติ ว่าจะทำยังไง
ก็การลงโทษก็มีทั้งเบาไปหาหนักไม่ใช่ไปฆ่าทิ้ง ก็ไปแก้ให้ถูกจุดนะ สุพรทิพย์ช่องแปดค่ะเอ่อกสทชได้รายงานท่านหรือยัง คะเรื่องแจสโมบาย ทราบ แล้วทราบแล้วก็ เป็นเรื่องของ กฎหมายว่าไปนะ ก็คงเป็นเรื่องของการประมูลใหม่มั้ง ผมไม่ต้องสั่งหรอกเรื่องนี้
ถ้าอะไรคือกฎหมายก็ทำตามกฎหมายไปนะ

ก็อาจจะต้องมีการลงโทษปรับเปิบด้วยใช่ไหม
ส่วนที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
เรือนที่ปรับไปก่อนหน้านี้

พลอากาศตรีและพลตำรวจตรีจากเดิมได้รับเงินเดือน หกหมื่นเก้าพันสี่สิบ บาท
ปรับเป็น เจ็ดหมื่นสามร้อยหกสิบ ถึง เจ็ดหมื่นสี่ร้อย เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ
ยศพลโทพลเรือโทพลอากาศโทและพลตำรวจโท
จากเดิมได้รับเงินเดือน เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท
ปรับเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบ ถึง เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทค่ะ
นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรียังอนุมัติขยายเวลาเบี้ยเด็กแรกเกิดเพิ่ม
ที่เกิด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน
ให้จ่ายเงินจนอายุครบสามปีและเพิ่มเงินด้วยนะคะ
จาก สี่ร้อย เป็น หกร้อย บาทต่อเดือน
คุณผู้ชมสามารถรับชมคำแถลงเพิ่มเติมของนายกรัฐมนตรีได้ครบถ้วนทุกประเด็นเลยนะคะ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ